เมื่อวันก่อนค่ะมาไทยรัฐทีวีนะคะ
ที่ตอนนี้กลับมาลุยงานวิ่งอีกครั้งหนึ่ง
หลังจากพักช่วงโควิดสิบเก้าไปค่ะ
ส่วนงานแต่งที่ต้องเลื่อนออกไปค่ะ

ตอนนี้รอให้สถานการณ์ทุกอย่างมันคลี่คลายซะก่อน
ทุกคนสบายใจแต่งตอนไหนก็ตอนนั้นแหละพี่
จริงปีนี้พี่ตุ๋นวิ่งเยอะมาก
พี่ตูนวิ่งเพิ่งวิ่งร้อยโลไปอาทิตย์ที่แล้วค่ะ
แล้วก็อาจจะมีร้อยเจ็ดสิบโลในเดือน

ซึ่งเขาก็มาในมาตรการที่แน่นหนา
ในเรื่องของการดูแลเรื่องความปลอดภัย
ปีนี้ก็อย่างที่หลายคนเห็นกันว่าหลายคู่ก็ต้องเลื่อน
เช่นกันเราก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ต้องเลือก
ใช่ รอไปก่อนในแต่ละปีอะ ก็รอกันหน่อยเนาะ
ทุกปีในสิบสองเดือนมันจะมีวันดีอยู่ทุกเดือนเลยค่ะ
เราก็เลือกเอาวันดีที่เป็นช่วงที่เราสะดวก
เรื่องความรักไปแล้วเรื่องครอบครัวบ้างดีกว่านะคะ
ส่วนเรื่องที่แม่น้อยโพงามค่ะใจลอยทำมีดบาดนิ้วตัวเอง

ไม่ใช่เรื่องเล่นค่ะอาการตอนนี้แต่ก็ดีขึ้นมากแล้วนะคะ
ลูกสาวคนสวยบอกแม่น้อยกลับมาดูแลตัวเอง
ด้วยการวิ่งรอบหมู่บ้านนะบอกเลยว่าตอนนี้หุ่นดีขึ้นเยอะเลย
และล่าสุดนะคะแม่น้อยค่ะก็ตบปากรับคำกลับมาเล่นละครอีกครั้งนะคะ
ปัง ๆ ไปเลยค่ะ ประกบคู่นี่ณเดชน์แล้วก็โมเบลดานั่นเองนะคะ
หญิงล้มเมื่อประมาณเดือนกุมภาจากการถ่ายละคร
แล้วแม่ก็คงแบบจังหวะที่หญิงแอดมิตรอยู่เขาก็เหมือนแบบทำอาหาร
แล้วก็ใจลอยก็เลยมีมีดก็เลยไปหั่นนิ้ว
แต่ว่าตอนนี้ดีแล้วปกติเชื่อมปกติแล้วค่ะ
ก็เกือบโดนเส้นเอ็นโชคดีไปที่ไม่โดน
แต่ก่อนเนี่ยไม่ออกกำลังเลยค่ะแบบมีน้ำหนักขึ้นมาแบบหกสิบห้าอะไรอย่างนี้
ก็เป็นห่วงเพราะว่าคุณแม่เราอายุมากแล้วอะไรอย่างนี้
ก็พอรับละครปุ๊บโหเดินแบบรอบหมู่บ้านวันละหกกิโลอะ
ตอนนี้ก็น้ำหนักลงมาเหลือหกสิบคุณแม่ก็ทรวดทรงกำลังดี ไม่ใช่อะไร อย่าออกกำลังกายผู้สูงวัยทุกท่าน เพราะว่าอะไรจะได้อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน